ส่วนกรณีที่จะเล่าให้ฟังนี้เป็นความรุนแรงในสังคมและสโขปเล็กลงไป
ความรุนแรงที่เกิดจากวงเล่าการดื่มสุราทำให้ขาดสติ

ใช่ค่ะซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่สามีภรรยาเขาร่วมวงดื่มเหล้ากัน แล้วก็มีคนอื่นมาร่วมด้วยนะคะ ครับ
จากนั้นพันรยาในช่วงของการดื่มกันเนี่ยไปคุยกับคนอื่นซึ่งอยู่ในวง

สามีบอกว่าสนิทสนมกันไปหรือเปล่า นะคะครับ
จากนั้นช่วงเวลาที่กลับบ้านค่ะสามีก็ใช้เวลานี้เคลียร์กัน

ก็เลยทำร้ายร่างกายพันรยาจนเสียชีวิต
แต่ว่าตำรวจจับไว้ได้ทันควันค่ะ
ตำรวจภูทรอุบลรัฐจังหวัดขอนแก่นนะคะ
ควบคุมตัวนายไกรลาศพลบูลอายุ สี่สิบเอ็ด ปี
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพค่ะ
หลังจากที่ก่อเหตุคว้าเสาปูนซีเมน
กระหน่ำตีพันรยาซึ่งก็คือนางนิพาพรช่างถมอายุสี่สิบปีเสียชีวิต

ผู้ต้องหาก็รับสารภาพค่ะฆ่าพันรยาจริง
เพราะว่าก่อนเกิดเหตุตั้งวงดื่มสุรากับเพื่อนบ้าน

พันรยาพูดคุยกับเพื่อนคนอื่นในวงสุราสนิทสนม

ก็เลยเอ๊ะไปสนิทกันเมื่อไหร่
แล้วทำไมคุยกันโอ้สนิทกันขนาดนี้นะคะ คอกันขนาดนี้
ก็ดื่มไปเรื่อยยังไม่แสดงอาการ

ชวนพันรยากลับบ้านระหว่างทางซ้อนมอเตอร์ไซค์กัน

ก็เลยจอดรถที่จุดเกิดเหตุนี่แหละ
แล้วก็ลงมือทำร้ายร่างกายโดยใช้
เสารั้วปูนซีเมนขนาดสี่นิ้วยาวหนึ่งเมตรกว่า
ที่วางอยู่ข้างไร่มันสำปะหลังเนี่ย
ทุบตีพันรยาจนแน่นิ่งไป
จากนั้นก็นำร่างไร้วิญญาณของภรรยา
ขึ้นรถจักรยานยนต์ขี่ไปอีกหนึ่งจุดนะคะ

ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณสามร้อยเมตรเท่านั้น

พยายามจะดูอยู่ว่าพันรยาเสียชีวิตจริงหรือเปล่า
หรือว่าแน่นิ่งหมดสติไปเฉย
นั่งเป็นเพื่อนศพจนถึงรุ่งเช้า
แน่ใจว่าเสียชีวิตแน่นอน